กลับมาติดตามข่าวมาดูเหตุนี้นะฮะเหตุอุกอาจ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงใส่ข้างหลังจนเสียชีวิตข้างถนนนะฮะ
ใช่ค่ะคือโหดมากนะคะเพราะฉะนั้นโดนยิงโดนห้านัดคุณผู้ชม
ตำรวจต้องไปตามต่อค่ะว่าคดีนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
ประเด็นของการสังหารโหดนี่มันเกิดจากอะไรดูเห็นไหมคะ

มีศพของผู้เสียชีวิตวัยสามสิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่
คือนายนิกรบัวมาศนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย
เป็นริมทุ่งนาถนนสายบ้านหนองแก่หนองโก
ตำบลหนองจิกที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ทีนี้ทั้งตำรวจทั้งแพทย์ก็ไปชนะสูตรศพ
ผู้ตายเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นดินค่ะ
ใส่เสื้อยืดขาวกางเกงยีนขาสั้น
แล้วก็มีแผลโดนยิงห้านัด
คือโดนยิงกลางหลังสามนัดท้ายทอยนัดหนึ่งแล้วก็ที่แขนขวาอีกนัดหนึ่ง
เจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่สามปลอก
เจอหัวกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นนัดหนึ่งด้วย
ทั้งหมดเลยค่ะเอาไปเป็นหลักฐานในการตรวจสอบ
แม่ของคนตายเนี่ยนะคะแม่คือนางอำพรวัยห้าสิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังบอกว่า แม่เนี่ยเจอลูกชายตอนหกโมงเย็นของวันที่แปดสิงหาคม
หลังจากนั้นแม่ไม่เจออีกเลย
มาบ่ายเมื่อวานนะคะมีคนมาบอกแม่ว่าแม่ลูกแม่โดนยิงตาย
แม่บอกว่าลูกแม่นะเขาเป็นคนเงียบ
ไม่ได้อยู่บ้านกับแม่ละอยู่กันคนละบ้าน
แล้วลูกชายแม่เนี่ยมีลูกก็คือมีลูกสาววัยสิบสามปี
ลูกสาวนี้ แม่เองเป็นคนเลี้ยงดูให้คือแม่เลี้ยงหลานล่ะค่ะ

ทีนี้ลูกชายก็เก็บตัวไม่ค่อยจะสูงสิงกับใคร

ตัดฟื้นได้ก็ไปขายให้ญาติพี่น้องก็ได้ตังค์มาใช้จ่ายรายวันเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาก่อเหตุยิงลูกชายได้ขนาดนี้

ทางพันธุ์ตำรวจเอกวิราชคำรินผู้กำกับการสพบรบือบอกนะ
บอกว่าตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนไปหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
ไปดูในหมู่บ้านของผู้ตายไปดูหมู่บ้านใกล้
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุมันเป็นถนน
อยู่ระหว่างบ้านหนองแก่กับบ้านหนองโกคือมันเชื่อมกัน
ก็ต้องไปตรวจสอบประวัติของผู้ตายด้วย
ว่าเชื่อมโยงเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
เพราะว่าคนร้ายจากวิถีกระสุนคือเขายิงมาจากด้านหลัง

คนที่โดนทำร้ายโดนฆ่าเนี่ยคือไม่ได้ทันตั้งตัวเลย
ไม่น่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้อันนี้ตำรวจบอก
เพราะว่าเท่าที่สอบถามตัวใน
เท่าที่สอบถามก็ได้ข้อมูลว่านายนิกร
เขาไม่ได้มีนิสัยไปเกะกะระรานไปหาเรื่องใคร
แต่เบื้องต้นตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปประเด็นการฆ่าโหดครั้งนี้นะคะ
ต้องรอผลการสืบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย

ก็ไปที่บ้านของนายนิกรไปเจอกับญาติญาติ
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปนะบอกว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
นายนิกรไปตัดไม้แล้วก็ไปขโมยหน่อไม้มาจากบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังนั้นเขาอยู่อีกหมู่นึงอยู่หมู่บ้านอื่น
ไม่รู้ว่าเนี่ยอาจจะเป็นชนวนหรือเปล่า
ที่ทำให้เจ้าของเขาโกรธเขาแค้นแล้วก็มาทำร้ายนายนิกร
ล่าสุดนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปดูกล้องวงจรปิดจากบ้านของชาวบ้าน
หรือว่าร้านค้าที่เขามีกล้องวงจรปิดทั้งสองหมู่บ้านเลยนะคะ
ก็จะหาคนต้องสงสัยจะหารถต้องสงสัยแล้วเดี๋ยวจะขยายผล
ตามล่าหาตัวฆาตกรมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ